ปฏิบัติการเสียแป้งถ้านับวันนี้นะวันที่สิบสี่แล้ว
ครับแต่ว่ายังคว้าน้ำเหลวกันอยู่นะฮะ
เมื่อวานทางเจ้าหน้าที่มีการปรับแผนเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โห
เดือดร้อนเหลือเกิน เออไม่ได้กรีดยาง ไม่ได้กรีดยางเลย
ไม่ได้เข้าไปทำมาหากินในป่าเลยนะครับตรงอ่างเก็บน้ำก็เข้าไปไม่ได้
สัตว์ป่าข้างบนต้องอบพยพกันมาแล้วนะเพราะว่าฮอก็บินเจ้าหน้าที่ก็ขึ้น
ดังนั้นตอนนี้นะฮะก็อาจจะมีการปรับแผนกันใหม่นะครับ
คือพันธุ์ตำรวจเอกสุริยาปัญญามังนะฮะรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดพัทธลุงมีการประชุมแผนปฏิบัติการรายวัน
เพื่อจะปรับแผนปฏิบัติการระยะยาวนะครับ
ก็ยังเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
และการตรึงกำลังแผนทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม
เพราะว่าการเพราะว่าขึ้นการสั่งการของตำรวจภูธรภาคเก้า
ที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าบัญชาแผนการปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับ
ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการให้ข้อมูลนะครับ
ว่าการประชุมการวางแผนไล่ล่าเสียแป้งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ชุดปฏิบัติการเองจะไม่ได้เข้าประชุมด้วย
เพราะว่าเป็นการสั่งการลงมารอรับคำสั่งเพียงเท่านั้นนะฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้การไล่ล่าเสียแป้ง
ยังคว้าน้ำเหลวเพราะว่ามีตำรวจบางนาย
ชำนาญเส้นทางบนเทือกเขาบรรทัศน์
แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมนะคุณ
ไม่มีส่วนร่วมในการไล่ล่าเสียแป้งอย่างแท้จริงนะครับ
ก็เป็นเพียงแค่ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ถามว่าฮอยังบินอยู่ไหม

มาลงบริเวณริมอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

จากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกสองนายนะครับ
ที่มีความชำนาญในการอ่านแผนที่
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์

ในช่วงนี้หมอกหนาทึบปกคลุมเขาบรรทัศน์นะครับ

คุณดูสิเห็นไหมฝนไม่มีแต่ฟ้าครึ้มไหม

ครึ้มนะส่วนด้านล่างก็ปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่นะครับ
นี่คือชุดปฏิบัติการไล่ล่าของตำรวจ
ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ภายใต้การนำของพันธ์ตำรวจโทวิรัติจีนเมือง
หัวหน้าชุดคู่รักคู่แค้นของเสียแป้งเนี่ย

เป็นคู่รักคู่แค้นเสียแป้งนะฮะ
เคยไล่ล่าจับกลุ่มกันมาก็หลายครั้งนะครับ

เนื่องจากไม่มีกำลังพอในการปฏิบัติงาน

เพราะว่าถูกเกณฑ์ไปไล่ล่าเสียแป้งนะครับ
ส่วนฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นของอำเภอตะโหมด
ยังคงปฏิบัติการในการตรวจจับคนร้าย
ตามเส้นทางอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตั้งจุดตรวจที่หมู่เก้าตำบลปามพัฒนา

แล้วก็เป็นเส้นทางที่ถือว่าง่ายที่สุด
หากเสียแป้งจะหนีลงมาด้านนี้

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสับเปลี่ยนกำลังกัน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ขณะที่ชุดเดินป่ายังคงลาดตระเวนพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้วนไปยังเส้นทางชาวบ้านมันนิ
แล้วก็เขตรอยต่อที่ชาวมันนิใช้เดินทางอีกครั้งนะครับ

ไม่มีการลดกำลังหรือว่าถอนกำลังพลแต่อย่างใดนะฮะ
สำหรับจุดของสตูนเนี่ยนะครับ
ทีนี้ในมุมของชาวบ้านกันหน่อยละกันค่ะ
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพัทธลุงทั้งสตูน

เวลามีเจ้าหน้าที่เขามาแล้วคือเขามาปิดล้อมตรงเทือกเขาบรรทัศน
นี่มันส่งผลต่อการทำหน้าที่แน่นอนเลย
แล้วเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง นักข่าวของเราเนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ค่ะ ไปคุยกับชาวบ้านหน่อย ถามความรู้สึก
เพราะว่าตลอดระยะเวลา สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เจ้าหน้าที่มีการปิดล้อมเทือกเขาบรรทัดแน่นอนค่ะส่งผลกระทบอย่างพื้นที่
หมู่หกตำบลปามพัฒนาที่มะนังจังหวัดสตูน ใช่ มากรีดโชว์เลย
คือตรงนี้นะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งพื้นที่ที่วางกำลัง
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้ง
ชาวบ้านเขาใช้ชีวิตตามปกตินะที่นี่ดอมพี่บุ๊ค
แล้ว คือชาวบ้านก็บอกว่าที่พวกเรากล้าออกมากรีดยาง อ่าถึง
เพราะว่าอุ่นใจตำรวจอยู่ในพื้นที่ไง
ถ้าเกิดว่าตำรวจถอนกำลังออกไปแล้วยังจับเสียแป้ง

ถูกต้องเพราะว่าไม่แน่ใจไงว่าเสียแป้งยังอยู่หรือเปล่า
แล้ วจะเกิดอันตรายไหมลองฟังดูค่ะครับ

ถ้าว่าอยู่โตก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มันไม่กลัวเร่งอะ อืมให้ ให้สามารถจับกุมได้ก่อน แต่ถ้าไม่มีเจ้าหน้า ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่ง ชาวบ้านส่วนที่อำเภอพัทธลุงเนี่ยนะคะที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการไล่ล่าชาวบ้านอย่างที่อำเภอกงหราน
เขาก็ยอมรับนะบอกว่าการตั้งด่านสกัดเสียแป้งมันกระทบ

โดยเฉพาะตอนที่กลางคืน
กันขึ้นมากลางค่ำกลางคืนแล้วชาวบ้านโดนลูกหลง
หรือถ้าเกิดว่าเสียแป้งยังอยู่
แล้วจับชาวบ้านเป็นตัวประกันจะทำยังไง
ครับ ใจหลุดใจอะไรเหมือนแม่หวานเนี่ย
บอกโป้งป้างโป้งป้างมันยิง

มาจับตัวเป็นประกันลักลี่
สำหรับแม่ว่าแม่ว่าไม่ต้องช่วยเหลือเพราะว่ากลัวอยู่นอกจากมันจับ
มาจับตัวประกันจริงๆนะ
ต้องกลัวนะลูก
ชาวบ้านแต่ละพื้นที่นะก็ให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะ
คนบอกว่าเดือดร้อนหนักเลยนะฮะ
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างชาวบ้านที่นี่เนี่ยที่พัทธลุงเนี่ยนะคะอำเภอกงหราเนี่ย
บางส่วนก็มองว่าการตั้งจุดสกัดเสียแป้งเนี่ยยังได้ประโยชน์อยู่นะ

เมื่อก่อนพี่บุ๊คถ้าเกิดว่าไม่มีตำรวจมา
โอ้โหซิ่งมอเตอร์ไซค์กันทะเลาะกันกลางค่ำกลางคืน

แล้วเรื่องของการไล่ล่าจะยืดเยื้อไหม

แต่ชาวบ้านมองว่าคงจะไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก

อันนี้คือหมายถึงนับตั้งแต่วันปะทะนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดผ่านมาวันนี้ก็คือประมาณสองสัปดาห์แล้ว
แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า
จะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วมากน้อยขนาดไหน

หมู่บ้านเนี่ยบางจุดได้รับความเสียหาย

เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ผ่านไป
ผ่านไปอย่างนี้ชาวบ้านเองก็ได้รับอุบัติเหตุ
จากการใช้เส้นทางตรงนี้ด้วย หรือว่าเจ้าหน้าที่เขามีการสั่งการให้ชาวบ้านเนี่ยนะอืม

มันต้องไปทำกลางคืนด้วยมันผิดวิถีชุมชน
รวมถึงสร้างความตื่นตระหนกหวาดกลัว
ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมานิด้วย

มีเหตุการณ์แบบนี้ก็คงกังวลนั่นแหละค่ะครับ